เขาไปทำธุระที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
และปรากฏว่าเขาเห็นที่เตียงผู้ป่วยนะมันมีความผิดปกติ
บอกสั้นเลยคำเดียวว่าหล่อนค่ะ

แล้วเงามันก็หายแวบไป

คือแล้วตรงนี้เหมือนมีผู้ป่วยนอนอยู่ถูกไหมคุณ

เหมือนเป็นเตียงที่มีคนป่วยคนไข้นอนอยู่
และสิ่งที่เราเห็นเงาดำคืออะไรอะ

คนเราอะถ้าหากว่าตายอะวิญญาณออกจากร่างอะ เออ

คือเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาเห็นน่ะนะ
เป็นวิญญาณของคนที่ออกจากร่างหรือเปล่า

ก็เข้าไปดูคอมเมนต์ชาวเน็ตกันหน่อยคุณ
บางคนเขาบอกว่านี่คือวิญญาณนะ

บางคนก็บอกคุณตาเราก็เป็นแบบนี้
ควันออกจากตัวแล้วสิ้นลมไป เฮ้ย

ไอ้ที่ตั้งกล้องรอเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าเตียงนี้จะสิ้นลมอะ

ประมาณว่าคุณยายเตียงนี้นอนป่วยมานานแล้ว
อาการกับร่างกายก็แย่ขึ้นเรื่อยนะคะ
ก็นั่นแหละเราก็ได้เห็นในสิ่งที่ทุกคนหนีมันไม่พ้น
สิ่งที่หนีไม่พ้นคือความตาย

ใช่ก็คนเรามันก็เป็นสัจธรรมใช่ไหม

แล้วสิ่งที่เห็นอยู่ในคลิปตอบไม่ได้นะคะว่าคืออะไร
แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเราสามารถมองเห็นได้จริงหรือเปล่า

แต่ก็เอามาให้ดูกันแล้วกันเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ ขนลุก ขนลุกนะ